เพณีสงกรานแบบนี้เนี่ยนะคะหลายคนก็เที่ยวสนุกสนาน
แล้วก็ยังมีอีกหนึ่งกิจกรรมนั่นก็คือการสักการะขอพรสิ่งศักดิ์สิทธิ์
จะพาคุณผู้ชมไปที่วัดไผ่แขกจังหวัดสุพรรณบุรีนะจ๊ะ
ที่นี่เนี่ยเขาก็มีการสักการะบูชาขอพรสิ่งที่เป็นสิริมงคลกันด้วย
ไปดูบรรยากาศว่ามันคึกคักกันขนาดไหนค่ะ
นี่ที่นี่เป็นที่ประจำนะที่เราเล่าให้คุณผู้ชมฟัง

เรื่องความเป็นสิริมงคลชาวบ้านเขาก็แห่แหนมาที่นี่
สุพรรณบุรี จ้า ถูกต้องเลยเนี่ย โอ้คนเยอะเลยอะ
วันธรรมดาก็เยอะอยู่แล้วค่ะยิ่งช่วงสงกรานที่ผ่านมาเนี่ย
ก็คนเยอะไม่แพ้กันนะเขาว่ากันว่า
ชาวบ้านเนี่ยหลั่งไหลไปร่วมพิธีเสริมสิริมงคล
และขอโชคลาภกว่าห้าร้อยคนเลย
อีกทีวัดนี้ผมว่าคุณผู้ชมก็นึกออกแหละ
แต่ขอบอกแล้วกันว่าวัดคือวัดไผ่แขก
ถูกต้องวัดอุทุมพรพระรารามเนี่ยนะคะ
ซึ่งก็เป็นวัดดังอีกแห่งหนึ่งในจังหวัดสุพรรณบุรี
คือช่วงสงกรานที่ผ่านมาเนี่ยค่ะเขาก็มีการจัดงานสงกรานขึ้นมา
แล้วก็มีการส่งน้ำพร้อมกับขอพรพระพุทธรูปเก่าแก่
หลวงพ่อเสด็จประธานพรที่มีอายุกว่าห้าร้อยปี
ทำการเสริมดวงชะตาเสริมสิริมงคลให้กับชาวบ้าน
ชาวบ้านเขาก็มาส่งน้ำพระกันแบบนี้เพื่อความเป็นสิริมงคลนะคะ
มีการขอพรจากพ่อขุนช้างมหาเศรษฐีเนี่ย
ปฏิสถานอยู่ภายในวัดตามความเชื่อที่ว่า
ขุนช้างจะให้โชคให้ลาบ
ถ้าได้มากราบมาไหว้มาขอพร
ก็จะทำให้เกิดความเป็นสิริมงคล

ทำมาค่าขึ้นเป็นมหาเศรษฐีได้
ยิ่งถ้าคิดดีทำดีขยันทำมาหากิน

การเริ่มต้นปีใหม่ไทยที่สุพรรณบุรี
ใช่แต่ว่าดิฉันรู้สึกว่าตอนนี้เนี่ยพลาดอะไรไปบางอย่าง

เราไปไหว้พ่อขุนช้างมหาเศรษฐี

ทำไมไม่มีขันน้ำมนต์น่ะ
ปกติไปเนี่ยต้องไม่พลาดใช่ไหมคะ

นี่ขันน้ำมนต์เนี่ยเอามาใช้เป็นขันสำหรับรับน้ำเวลาส่งน้ำก่อน
เป็นช่วงแบบสงกราน